ส่วนเรื่องนี้ค่ะก็เป็นเรื่องของความสูญเสียค่ะนักปั่นไปปั่นที่ดอยแม่แจ่มแล้วก็ ปั่นจักรยานลงดอยค่ะปรากฏว่าไม่ชินพื้นที่ฝนตกด้วยนะคะพุ่งไปชนไม้กั้นตรง นั้นเป็นจุดเลี้ยวหักศอกพอดีร่างเขากระเด็นตกลงไปในเหวลึกชน กับตอไม้เสียชีวิอา ครับ อืมโอ้ ตค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นช่วงนาทีที่ทางกู้ภัยนะคะนำร่างของคุณเริกสุพรรณขันชัยนะคะชาวอำเภอแม่ริมที่ ตกลงไปในเหวลึกเนี่ยนะคะ
แล้วเขาก็นำร่างขึ้นมาได้ลึกประมาณสิบห้าเมตรค่ะแม่กับพ่อเนี่ยพอเห็นน้ำตาร่วงเลยนะคะ

ต้องใช้เวลานำร่างขึ้นมาประมาณสามสิบนาทีเพราะว่าตรงจุดนี้เนี่ยเป็นเหวลึกแล้วก็ทางลาดชันด้วยนะคะ
แล้วผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นคนรูปร่างใหญ่ก็ต้องมีคนชักรอกอยู่ด้านบนอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็มีกู้ภัยอีกจำนวนนึงลงไปลำเลียงผู้เสียชีวิตขึ้นมา
นี่ค่ะแบบนี้เลยใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีนะคะ
พ่อกับแม่เห็นแล้วก็ร้องไห้เสียใจเลยนะคะ
คือจริงแล้วเนี่ยเขาไปเที่ยวที่เสมิงนะคะ
ที่ม่อนแจ่มขออภัยไปกันสามคนนักปั่นเนี่ยขากลับเนี่ยคือเขาลงมาก่อน
เพื่อนเนี่ยแล้วเขาก็เจออุบัติเหตุตรงนี้นะคะ
เลี้ยวหักศอกแล้วก็ไม่พ้นนะคะไปชนกับรั้วที่อยู่ข้างแล้วร่างกระเด็นตกลงไป
เพื่อนเนี่ยปั่น ดาวฮิวตามลงมาไม่รู้ว่าเกิดอุบัติเหตุนะคะ
แต่พอเลยไปแล้วเนี่ยชาวบ้านบอกเนี่ยเมื่อกี้มีคนตกลงไปย้อนกลับมาดูเห็นจักรยานเลยรู้ว่าเพื่อนเนี่ยอยู่ข้างล่าง

ตกใจน่าดูแล้วก็เนี่ยค่ะพอแจ้งคนลงไปดูปรากฏว่าเสียชีวิตแล้วนะคะ
เนี่ยค่ะก็ต้องแจ้งหน่วยกู้ชีพนะคะ
แต่ตอนนี้เนี่ยเขาก็ยังไม่รู้สาเหตุนะว่าจริงแล้วเกิดจากอะไรคาดว่าน่าจะมาจากฝนลื่นค่ะ
เพราะว่าฝนเนี่ยเพิ่งหยุดตกด้วยระบบเบรกมีปัญหานะคะเบรกไม่อยู่คือผู้เสียชีวิตเองก็มีความชำนาญนะคะ
ปั่นจักรยานมาหลายปีมีประสบการณ์การปั่นลงเขาแล้วก็คุ้นเคยเส้นทางด้วยค่ะ
แต่เขาบอกตรงจุดนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยด้วยนะคะ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะแต่ใครที่ใช้เส้นทางนี้ในช่วงเวลาแบบนี้ค่ะฝนตกบ่อยๆก็ ต้องระมัดระวังด้วยค่ะ